เปิดปากกับภาคภูมิ
คุกคามมาตลอดเห็นเห็นเข้าไปที่บ้านเห็นไอ้ที่เรากั้นหมา
แล้วก็กั้นส่วนแค่นั้นแล้วบ้านมันมีตั้งสี่ส่วนที่
ว่าแบ่งกันสี่สี่ส่วนมันก็ไม่ได้ไปล้ำที่ล้ำอะไรของเขาเขาก็ถีบซะพังถีบพังแล้วก็ แล้วก็แบบว่าจะทำร้ายร่างกายอะหลายครั้งเลย อ๋อพี่นึกว่าขโมยแล้วก็พี่นั่งเมาอยู่ตรง

ก็ลูกเตะเลยเนี่ย แล้ว พี่ไม่ได้ไปซ้ำมันนี่พี่เตะมันทีเดียว
ตำรวจก็มาแล้วตำรวจก็จะกลับ แล้วแล้วโดนไหมคะพี่ มันไม่โดน ไม่โดนโดนประตู โดนที่นะฮะ
พี่อยากให้มันอยู่จะตายเจอหน้ากันทุกวันที่ดี ให้มันรู้ไปเลย
มันไม่มึงไม่มาอยู่อะ ก็มึงมึงมาเลี้ยง
มากูจะรู้ไหมกูมาเมาอยู่เนี่ย
เปิดตู้ตุ้มกูก็เตะเอาดิ ครับ กูนกขโมยอะ
เขาจงใจจะไม่เก็บเพื่อจะบอกกับคนอื่นว่า ตรงนี้คือสิ่ง
คนทางนี้ทำร้ายแต่คุณถามว่าก่อนที่
เขาจะทำร้ายคุณเนี่ยคุณทำปฏิกิ
อะไรใส่เขาบ้างแววตาเป็นยังไงบ้าง

เดินเข้ามาบางทีก็ทำหน้าทำตาใส่แล้วก็คุยกันเสียง

ใช่ค่ะเหมือนปั่นประสาทยั่วยุเพราะรู้อยู่ว่าเกม

วันนี้คุยกันในเรื่องที่เป็นปัญหาในครอบครัว
ครอบครัวหนึ่งนะฮะคือทั้งสองฝั่งเนี่ย
ก็อยากที่จะพูดคุยแล้วก็ คุยกันผ่านรายการของเรานี่แหละนะครับ

เพื่อจะทำความเข้าใจหรือว่าหาทางออกร่วมกันได้
แต่ต้องบอกว่าคดีนี้เนี่ยมันแยกเป็นสองส่วนนะฮะ
ส่วนหนึ่งคือเรื่องของการทำร้ายร่างกายข่มขู่คุกคาม
อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของที่ดินมรดกที่อาศัยกันอยู่นะฮะ
เป็นตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้มาอยู่ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ
เป็นคดีความอยู่ในชั้นศาลเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดราชบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
เนื้อที่ตรงนี้เนี่ย ประมาณ เก้าสิบตารางวาถ้าเอาแบบเป๊ะเลยเนี่ยแปดสิบเก้าตารางวา
บ้านอยู่ที่ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ที่เป็นข่าวขึ้นมาก็คือเหตุการณ์ตามคลิปนะฮะ
ท่านอาจจะพอได้เห็นกันบ้างแล้ว ก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
เปิดประตูรั้วกำลังจะเข้ามาในบ้านผู้ชายที่อยู่ในบ้านเนี่ย
วิ่งออกมาที่หน้ารั้วแล้วกระโดดเตะเลยนี่ฮะ
อย่างนี้นะฮะ จากนั้นลูกสาวของคนที่เป็นผู้เสียหายที่กำลังจะเข้าบ้านเนี่ย
ก็เอาคลิป มาโพสต์มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
บอกว่าไปแจ้งความแล้วด้วยแต่คดีมันยังไม่คืบหน้า
แล้วไม่ใช่แค่เหตุการณ์ล่าสุดตรงนี้ เธอบอกว่าคุณแม่ของเธอเนี่ย
โดนอีกหลายครั้งหลายหนนะถูกมาพังรั้วที่กั้นเอาไว้
หรือว่าบางครั้งเนี่ย เข้ามาปัสสาวะ ในพื้นที่ส่วนที่เป็น
บ้านของเธอก็มีเพราะฉะนั้นผมก็เลยเชิญมาพูดคุยกัน
เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ที่ฟังจากการชี้แจงในเบื้องต้นของ ผู้ชายท่านนั้น
คุณพี่ท่านนั้นเนี่ยบอกโอ้โหวันนั้นเมาคิดว่าขโมยจะเข้าบ้าน
เดี๋ยวทางลูกเขาจะพูดคุยด้วยแต่ว่าผ่านทางสายโทรศัพท์นะฮะ
ที่เปิดปากกับภาคภูมิที่รายการนะครับท่านผู้ชมครับ
สามท่านนะฮะในส่วนของฝั่งที่บอกว่าเป็นผู้เสียหายที่ถูกกระทำนะครับ
คุณตุ๊กนะฮะที่เป็นผู้ที่เปิดประตูรั้วแล้วถูกกระโดดเตะเข้ามาตรงนั้นนะฮะ
ลูกสาวสองคนนะครับคือคุณมิ้นกับคุณกิ๊กนะครับ
แล้วผมเชิญทนายเกิดผลแก้วเกิดมาด้วยจะได้มาให้ข้อมูล
แล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวเรื่องของกฎหมายกันนะครับ
สวัสดีทั้งสามท่านนะครับสวัสดีทั้งสามท่านนะฮะ
มีน้องกิ๊กนะ คุณตุ๊กคุณแม่นะครับแล้วก็คุณมิ้นลูกสาวนะครับ
ทนายเกิดผลสวัสดีครับ เดี๋ยวคงได้สอบถามพูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เอาเอากรณีที่เป็นคลิปเป็นข่าวก่อนเนาะ
เกิดอะไรขึ้นวันนั้น คือวันนั้นที่บ้านอะต้องเข้าไปเลี้ยงหมาทุกวันนะคะ
เพราะบ้านนั้นอยู่ไม่ได้ก็เป็นปกติก็คือเข้าไปแล้วก็เปิดประตู
เปิดประตูเสร็จแต่แต่เวลาเข้าไปต้องมีคนไปด้วยอีกคนนึงนะคะ
เปิดประตูเสร็จเขาก็ตามคลิปเลยตามคลิปเสร็จแล้วที่เปิดประตูที่เขาไม่ซ้ำ
คือมีผู้ชายที่ว่าไปด้วยมาอีกคนนึงอยู่หน้าประตูแต่ในคลิปไม่เห็น

คนที่มากระโดดเตะเราแต่แต่มันไม่โดนใช่ไหม

คนนั้นคือน้องของแฟนนะคะน้องสามี

ผมขออนุญาตอธิบายตรงนี้หน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวจะไล่กันไปแล้วก็จะได้เข้าใจตรงกันนะฮะ
เผื่อให้ทนายเกิดผลได้ดูพร้อมกันด้วยนะครับ
บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่กันลักษณะแบบนี้ ใช่ไหมฮะ
นี่นะครับ ก็เป็นที่ดิน แปดสิบเก้า ตารางวา

อยู่ที่ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ
ที่ดินตรงนี้เนี่ยความจริงแล้วเนี่ยเป็นที่ดินที่ตั้งแต่รุ่น กงกับย่าก็คือคุณปู่คุณย่าของน้องสองคน นะฮะ
ส่วนคุณตุ๊กคือสะพ้ายของบ้านใช่ไหมครับ
กงกับย่าท่านเสียไปแล้วทั้งคู่นะฮะ
มีลูกทั้งหมดเนี่ยเจ็ดคนด้วยกันนะครับแต่ว่า สามีของคุณตุ๊กก็คือลูกชาย ที่เป็นลูกคน ที่สี่เนี่ย ความจริงเสียชีวิตก่อน คุณพ่อคุณ แม่ คนที่สี่ ค่ะ ก่อนกง ค่ะ
พอคุณพ่อคุณแม่ แต่ว่ากงท่านแบ่งเอาไว้ตั้งแต่ปีหกศูนย์ใช่ไหม

ใช่ไหมฮะท่านแบ่งเอาไว้แล้วนะครับที่ดินสัดส่วนต่างๆเนี่ย แบ่งให้กับลูกสี่คนนะ ใช่ไหมความจริงแบ่งให้กับลูกสี่คน คือคนที่สี่คนที่ห้าคนที่หกและคนที่เจ็ด ใช่
เนื่องจากเห็นว่าคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามเนี่ยอ่าเขามีที่อยู่อยู่ที่อื่นกันอยู่แล้วใช่ไหมฮะ แล้วคนที่เจ็ดลูกสาวคนสุดท้องเสียชีวิตไปใช่ไหมครับอ่าก็เลยมีการ แบ่งท่งแบ่งที่ในส่วนของคนที่เจ็ดเนี่ยก็แบ่งมาให้กับ
คนที่เจ็ดเขายกให้คนที่ห้าตั้งแต่ก่อนเขาเสีย
เหรอฮะก็คือลูกคนที่ห้า เอาเป็นว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ที่ดินเนี่ย ถ้าแปดสิบเก้าตารางวาเขาแบ่งเป็นสัดส่วนถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ของ อ่าฝั่งของครอบครัวคุณตุ๊กใช่ไหมครับซึ่งคุณตุ๊กคือสะใภ้แ ต่ว่ากงกค่ะ ค่ะค่ะ งท่านแบ่งไว้เนี่ยให้กับ ลูกสาวหลานสาวคนโต อ่า หลานสาวลูกสาว คนโต หลานสาวคน โตค่ะ

ซึ่งในที่ดิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ย จะมีตัวบ้าน ตัวบ้านที่เป็นของกงกาย่าอยู่ด้วย ซึ่งตัวบ้านยังอยู่ ตัวบ้านเขาแยกเป็นสินทรัพย์ใช่ไหมครับทนายเกิดผล ใช่ค่ะ ยังอยู่ค่ะ ครับก็แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว ถ้า สิ่งปลูกสร้างบ้านติดตั้งอยู่บนที่ดินของใครก็ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นเจ้าเป็นที่เป็นบ้านของเจ้าของที่ดินแปลง อืม

นอกที่เขาพังตามคลิปอะค่ะ เขาก็มาพังรั้วหาว่าเราไปลุกล้ำเกินที่ ซึ่งเราแค่เกินมาในที่ของลูกสาวคนที่ห้าค่ะ ไม่ได้ไปเกินในสัดส่วนของเขา
หมายถึงคลิปที่ที่เห็น คุณพี่ลูกคนที่หกลูกชายเนี่ย ที่ไปพังรั้วอะเดี๋ยวลองให้ดูนะที่ว่าไปไปเตะไปถีบถีบถีบแล้วก็ล้มคว่ำลงไปใช่ไหม
คือก่อนหน้านั้นพังรั้วมาแล้วรอบหนึ่งแล้วเรามีการซ่อมก็พังอีก
ก่อนหน้านั้นคือไอ้ไอ้ที่ว่าเห็นในคลิปเนี่ยอันนี้คือเดือนกรกฎาคมปี ใช่
มันอันนั้นคือวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาแต่ครั้งแรกของพังรั้วคือยี่สิบสองกรกฎาค่ะ
กรกฎาคมปีหกห้า ใช่ค่ะ
แล้วไอ้ปัญหาตรงเนี้ยมันมันเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
การกระทบกระทั่งกันระหว่างสองบ้านสองฝั่งเนี่ย
เริ่มตั้งแต่การฟ้องร้องแบ่งที่ดินค่ะ
ซึ่งก่อนหน้าการฟ้องเราได้มีการไปทางฝั่งอาค่ะ
ได้มีการไปไก่เกลี่ยก่อนแบ่งแล้วนะคะแต่เขาไม่ยอม
มาให้มันเป็นสัดส่วนแบบนี้แบบนี้เพราะเขามีการใช้ไปเรียนตัวถึงตัวบ้านนะคะ
คือถ้าฟังจากทางฝั่งของของฝั่งของบ้านบ้านคุณตุ๊กกับลูกเนี่ย
คือทางฝั่งบ้านนี้เนี่ยเขามองว่าบ้านของพ่อกับแม่เนี่ย
กงกับย่าเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ด้วย
เพราะฉะนั้นพอแบ่งไปอย่างนี้เนี่ยมันมันเหมือนกับ ตรงนี้เขาจะใช้ยังไง ใช่ไหมอ่า
แต่มันก็ แต่เอาละ ผมเข้าใจว่าเป็นเรื่องของ

ของที่ดินอะไรต่างนะนะแต่แต่ทำไมเอาแล้ว เราอยู่กันดีดีไม่ได้เหรอมันมันเกิดอะไรยังไง
ครั้งแรกที่ที่เรื่องที่เขาพังรั้วนะคะมันเริ่มจากที่ว่าเริ่มมีขึ้นแบบขบวนการศาลเนี่ยค่ะ
แล้วเขาก็มากล่าวหาเขาบอกว่าแบบไงอะใครตอนเขาเมาอะที่ครั้งแรกอะ
เขาก็ฟ้องแบบอารวาสบอกว่าใครฟ้องพ่อเขาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็มาถีบรั้วนะคนแรกแล้วก็ขู่ว่าแบบที่บ้านนี้มีอยู่กันสองคนอะ
เขาก็บอกว่ามึงโผล่หัวออกมาเลยคืนนี้กูเอามึงแน่คืนนี้กูเอามึงแน่แล้วก็มาพังรั้วนะครั้งแรก
ถือค้อนนะคะซึ่งในบ้านตอนนั้นมีน้องกับแม่อยู่แค่สองคน
ผู้หญิงสองคนถือค้อนจะมาลูกชายเขาด้วยค่ะที่ข่มขู่ค่ะ
คือตั้งแต่คุณพ่อเสียหรือว่าคุณกงเสียเนี่ยเราก็อยู่บ้านหลังนี้กันมาตลอดใช่ไหม

แล้วแล้วไม่ได้อยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ตอนไหน
กรกฎาก็คือพังรั้วนี่แหละใช่ค่ะ
แล้วที่ว่าไปฉี่อะไปฉี่ วันเดียวกันเลยนะ ยี่สิบสี่กรกฎา
วันสองวันค่ะเพราะว่ายี่สิบสองพังครั้งแรกแล้วเราทำการซ่อมใหม่อืม
ที่เขาพังค่ะคือปูนที่พื้นยังไม่แห้งเลยอืมแล้วพังเสร็จเขาก็คมขู่ในไลน์
ว่าตายเอามึงตายแน่วันนี้เอามึงแน่มึงแน่แล้วก็บอกกู
จะพังรั้วแล้วนะให้กลับมาแล้วพอพังเสร็จ
ก็พิมพ์ต่อพังแล้วเรียกตำรวจเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อันนี้คือไลน์ของกลุ่ม ครอบครัว ครอบครัว ใช่ค่ะ
เราก็เลยอยู่ที่บ้านกันไม่ได้ อยู่ไม่ได้ค่ะ
ก็คือถ้าฟังจากที่คุณพี่ผู้ชายท่านนี้บอกเนี่ย
ตอนที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราไปสัมภาษณ์เนี่ยบอกว่า
ก็ไม่ได้อยู่บ้านกันไงเขาก็เลยไม่รู้ว่าใครมา
เลยคิดว่าขโมยมา ทำทำขนาดเนี้ย
ใครจะกล้าอยู่บ้านค่ะยิ่งแม่อยู่บ้านคนเดียวอะ
ผู้หญิงคนเดียวเราไม่รู้ว่าวันดีคืนดีเขาจะมาทำอะไรแม่เรา
อืมแล้วตามคลิปอะเปิดประตูนั้นไม่เห็นหรือว่าเป็นใคร
เพราะว่าทางฝั่งที่เขาเปิดเปิดถ้าเปิดจากทางฝั่งนู้นอะ
ฝั่งเขาจะเห็นก่อนว่าใครมาบ้าน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางฝั่งของเรา
ต้องการที่สุดแล้วก็อยากร้องขอความช่วยเหลือหรือความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องที่ดิน ใช่ค่ะเพราะเรื่องที่ดินตอนนี้อยู่ในกระบวนการของชั้นศาล
เราจะไม่ยุ่งค่ะ กงได้แบ่งอะไรไว้เรียบร้อย
บรรดาพี่น้องความจริงสัดส่วนก็มีใครยอมใครไม่ยอมใคร
ว่ากันในชั้นศาล ของเรายืนยันว่าเราจะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเราอย่างนี้ ใช่ค่ะ
ค่ะใช่ไหมแต่สิ่งที่เราต้องการก็คือเรื่อง การใช้ความรุนแรงค่ะ
ให้เขาโดนลงโทษค่ะเพราะทุกวันนี้การกระทำเขามันรุนแรงขึ้นมาเรื่อย
ที่บอกว่าที่ทางนู้นอ้างว่าเขาเครียดเครียดแต่คุณมาลงกับแม่เราได้ไง
การใช้ความรุนแรงกับเรื่องที่ดินมันคนละเรื่องกันนะคะ อืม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

คุยดีกับเขาเหมือนกันอืมเพราะเราโดนกระทำขนาดนั้นนะคะ
แล้วที่คือที่มาร้องเรียนคือพฤติกรรมของเขาเนี่ยรุนแรงขนาด
แต่เขาไม่เคยโดนแบบดำเนินคดีอะไรเลย
เราอยากให้แบบให้ความเป็นธรรมกับเรา
เราอยู่ไม่ได้เราต้องแบบหวัดกลัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
เคยไปแจ้งความแจ้งทุกครั้งแจ้งตั้งแต่กรกฎาค่ะ
แล้วก็มีการแจ้งมาเรื่อยเรื่อยค่ะ ใช่ ค่ะ ตั้งแต่เหตุพังรั้ว ใช่ ค่ะ
แจ้งมาเรื่อยเรื่อยแจ้งมาเรื่อยเรื่อยมีการแจ้งศูนย์ดำรงธรรม
ซึ่งในใบศูนย์ดำรงธรรมเขาก็เซ็นรับทราบนะคะว่า
เขาจะไม่ยุ่งไม่มาข่มขู่เราแล้วตั้งแต่เดือนสิงหาค่ะ
แต่พฤติกรรมเขาก็ไม่ได้ตามที่เขารับปากอะค่ะ
มีถึงขั้นลองลองที่โทรมาช่วยคุยก็โทรมาช่วยคุย
ให้เขาหยุดเขาก็หยุดหยุดแค่ตอนลองโทรมา
คือผมถามไปยังสพเมืองราชบุรีนะคือที่ทางนี้บอกว่าก็ไปแจ้งความเรื่อยเนี่ย
คือตำรวจบอก ถึงขนาดภูมิกับเองก็เคยลงมาที่บ้าน
พยายามให้เจรจากลายเกลี่ยกันเห็นเป็นเป็นพี่น้องกันเป็นเครือญาติกัน
แต่สุดท้ายมันก็มันก็มีเหตุอยู่เรื่อยก็มาพยายามมาทุกครั้ง
ครั้งล่าสุดก็คือรอผลการตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
เขาก็มาสายตรวจมามาก็มาทุกครั้งแต่มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ตอนเขาเมาตอนที่เขาทำเนี่ยทำไมเราไม่เข้าใจ
ทำไมตำรวจไม่แบบเชิญเข้าไปแล้วก็โรงพักไปอะไรทำอะไร
ก็ปล่อยเขาอยู่บ้านอย่างนั้นแล้วพอนั่นเขาก็เป็นอย่างนี้อีก
คือในมุมของเราเนี่ยมองว่าถ้าเกิดว่ามันจะดูมีความคืบหน้าทางคดีหน่อย
อย่างน้อยควรจะเชิญไปโรงพักบ้าง อันนี้คือมาจริงแหละแต่ก็ ใช่
มาดู มาระงับเหตุให้ ใช่สายตรวจมาก็บอกเขา
แต่เราอยากให้มีการดำเนินคดีแบบเป็นจริงเป็นจัง ใช่ค่ะ
คือเอาจริงจริงว่าอย่างนั้นเถอะ ใช่ค่ะ รู้สึกเขาแบบเหมือนแบบไม่เกรงกลัว
เขาโดนมากี่ครั้งแล้วเขาไม่เคยโดนทำอะไรเลยอะอืม
พอทำเสร็จตำรวจมาสายตรวจมามาก็แค่แบบนั่นหน่อย
ก็ไปก็มันไม่มีอะไร อะอ้าวได้ฟังเรื่องราวแล้ว
พอจะเข้าใจเรื่องแล้วนะฮะเดี๋ยวพักกันครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาต่อนะฮะ
เพราะว่าเผื่อจะฟังอีกฝั่งหนึ่งด้วยแล้วจะได้มาคุยกันว่าเออ
แต่ละฝั่งเนี่ยเห็นตรงกันหรือไม่อย่างไรนะครับ

เปิดปากกับภาคภูมิกลับมาคุยกันต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
คือเท่าที่ฟังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ ถ้าไล่กันมาตั้งแต่ช่วงที่แล้วเนี่ย
มาถึงตรงนี้แยกเป็นสองส่วนนะฮะหนึ่งเรื่องการถูกข่มขู่คุกคาม
จากทางอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมน้องชายของคุณพ่อนะฮะ
คือทางนี้เขามองว่าเขาโดนหลายครั้งแล้วไปแจ้งความที่สภ.เมืองราชบุรี
ตำรวจก็มาดูให้นี่แหละแต่มาดูแล้วก็อ้าวดูแล้วก็พยายามให้ไกลเกลี่ยกันอะไรกัน
แล้วก็ ตำรวจก็กลับไป เขาเขามองว่าทำไมถึงไม่มีการดำเนินคดี
อย่างเป็นจริงเป็นจังให้เห็นเผื่อทางนั้นจะได้เข็ดบ้างหรือไม่กล้าทำอีก
อย่างเงี้ทนายเกิดผลจริงจริงจากจากพยานฐานมันก็ชัดเจนนะครับ
อย่างเข้ามาทำลายรั้วอย่างนี้มันก็เป็นความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ชัดเจนอยู่แล้ว
ทีนี้ความรวดเร็วของคดีมันขึ้นอยู่กับตำรวจนะครับทีนี้ทางตำรวจเขาจะให้เหตุผลอะไรล่ะว่า
ทำไมมันล่าช้าเพราะระยะเวลาตั้งแต่กรกฎาคมจนถึง ปัจจุบันนี้ผู้ผู้ที่ถูกกล่าวหา
มีตัวมีตนไม่ได้หลบหนีคดีไปไหน สามารถออกหมายเรียก ได้ตามระยะเวลานะครับ
ซึ่งมันไม่ควรจะนาน เคยออกหมายเรียกใช่ไหมมีไหมฮะ เคยค่ะ เคยหนึ่งครั้งแล้วก็ไม่ไปตามหมายเรียกค่ะ
หมายเรียกอันนี้คือเหตุไหนฮะเหตุ พังรั้วใช่ไหม ทำลายรั้ว ค่ะ
ไม่ได้ไปอ่าก็ต้องไปก็ต้องออกหมายเรียก อืม ก็ต้องออกหมายเรียกครั้งที่สอง
ถ้าไม่ออกออกหมายเรียกครั้งที่สองแล้วไม่ไปก็ต้องออกหมายจับ
แล้ว หมายเรียก หมายเรียกครั้งที่สองเป็นยังไง ก็มีขบวนการของเขาอยู่
เหมือนจะยังไม่มีหมายเรียกครั้งที่สองค่ะ เพราะว่าอะไรครับสอบถามไหม
สอบถามค่ะเขาก็แจ้งว่าเขาก็ติดราชการนะคะ ซึ่งตามจริงหมายเรียกครั้งที่หนึ่งกับที่สองมันมันต้องมีกำหนดเวลาไหมฮะ
เอ่อ ไม่จำเป็นครับขึ้นอยู่กับว่าความเหมาะสม ระยะทางความเหมาะสมของพนักงานสอบสวนเขาอาจจะเห็นว่า สามารถติดต่อได้หรือว่าออกได้เลยคดีก็ทำได้ครับ
อะเดี๋ยวเดี๋ยวมาไล่กันต่อคือทางพนักงานสอบสวนบอกยังติดราชการอยู่เลยยังไม่ได้ออกหมายครั้งที่สอง
จนเกิดเหตุ ไป กระโดดเตะที่ หน้าประตู อ้าวท่านผู้ชมครับผมอยู่กับลูกชายของ คุณพี่นะฮะ เกิดเหตุใหม่ค่ะใช่
ที่เป็น ฝั่งของคู่กรณีของฝั่งนี้เขานะครับคุณเอนะฮะสวัสดีครับคุณเอครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับคุณเอในมุมของคุณเอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้คุยกับคุณพ่อไหมฮะ
มันเกิดอะไรยังไงขึ้นครับ ก็ก็คุยอยู่ครับก็ต่อว่าพ่อไปหลายคำนะฮะอ่า
ก็คือในในแง่ของที่คุณพ่อไปไปกระทำตรงเนี้ยเราก็ไม่ได้ปฏิเสธ ใช่ครับ
ไม่ไม่ได้ปฏิเสธครับเพราะว่าเพราะว่ากระบวนการของคดีอะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของชั้นศาลใช่ไหมฮะ ถ้าพ่อผมมาทำอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ
ในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมอะมันจะไม่ มันจะไม่ไปในทิศทางที่เราต้องการนะฮะ
ผมได้ห้ามปามพ่ออยู่เสมอ ครับแต่ว่าด้วยตัวผมทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ
อืม ครับ ก็เลยอาจจะมีบางครั้งที่ผมไม่ได้อยู่ด้วย เขาก็จะทำผมยอมรับว่าในในส่วนที่พ่อผมทำเนี่ยผิดจริงในหลาย ๆ ครั้ง
ตามคลิปที่หลุดออกมาจริงครับ อืม คือเราก็ทราบคือทางคุณพ่อก็ทราบว่าเออมันมีกรณีพิพาทและกระบวนการอยู่ในชั้นศาล
เกี่ยวกับเรื่องของที่ดินที่บ้านใช่ไหมฮะ ในหมู่ญาติพี่น้อง ใช่ครับ ครับ แต่เราก็พยายามบอกพ่อแล้วว่าเฮ้ย
อย่าไปก่อเหตุอย่าไปอะไรยังไงแต่ว่าแม่มันก็เกิดเหตุขึ้นจนได้อย่างนี้ใช่ไหม
ถูกต้องครับใช่ครับ แล้วหลังจากนี้ได้ได้บอกคุณพ่ออีกไหมฮะหรือว่าคุณพ่อว่ายังไงบ้างเนี่ย
ก็พยายามคุยกับพ่อตลอดนะครับว่าเรื่องแบบนี้ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นเรื่องทำร้ายร่างกายนอกเหนืออะไรที่มันล้ำเส้นเกินไปนะครับ
ครับไอ้เรื่องไอ้เรื่องพี่น้องฟ้องกันเองเนี่ยครับผมมองว่ายังไงเขาทะเลาะกันอยู่แล้วครับแต่ว่าผมจะพยายามบอกพ่อว่าทะเลาะกันด้วยคำพูด
จะด่ากันหรืออะไรกันแต่อย่าถึงขั้นทำร้ายร่างกายซึ่งครั้งเนี้ยผมก็บอกพ่อไปแล้วว่าพ่อผิดนะ
เรื่องที่ไปฉี่ผมบอกว่าพฤติกรรมอย่างนี้ผมรับไม่ได้เหมือนกันพี่สาวผมแม่ผมนะครับ
ถ้าเกิดว่าลันลงมาอีกนิดนึงมันเป็นลายกลุ่มของตระกูลใช่ไหมครับ
ผมจะพิมพ์เข้าไปในไลน์กลุ่มเหมือนกันว่า
ผมรำคาญพ่อผมเองผมบอกว่ารำคาญ

แล้วเขามาพูดออกสื่อในประมาณนี้มันเสียหายทั้งครอบครัว
ยืนยันว่าลูกเมียห้ามหมดแล้วแต่ไม่รู้จะทำยังไงจริง

คุณพ่อเครียดเรื่องอะไรฮะถึงถึงไปแบบโอ้โหไป ไปทางอีกฝั่งหนึ่งของบ้านเขาอย่างนั้น
ประเด็นมันเรื่องเอาเอาเป็นเรื่องรั้วหรือเรื่องที่ดินก่อนดีฮะ เอาเอาเอาเรื่องไหนก่อนก็ได้เอา
เรื่องเอาเรื่องรั้วก่อนก็ได้เอาเรื่องรั้วเนี่ยเพราะว่าไปไปพังรั้วบ้านเขา
รั้วรั้วก่อนใช่ไหมฮะเบื้องต้นเนี่ยคือรั้วในปัญหามันเกิดจากสุนัขบ้านเขาใช่ไหมครับ
ก็เคยมาจัดของอะไรในบ้านผมซึ่งผมก็ไม่ได้ไปเรียกค่าเสียหายหรืออะไร
ก็แค่บอกบอกแล้วก็ไม่ได้บอกด้วยแบบว่าอารมณ์โกรธเลยนะครับ
บอกว่าวันนี้กัดกางเกงลูกผมอีกแล้ววันนี้กัดเสียน้ำมันอีกแล้ว
ก็ให้มากั้นรั้วแทนที่เขาจะกั้นบ้านตัวเอง
ตอนแรกรั้วไม่ได้อยู่ที่บ้านเขานะครับเขามากั้นรั้วที่บ้านผม
คือบ้านเมืองใต้ถุนนะฮะ
คือถ้าในคลิปกล้องวงจรปิดที่ที่คุณพ่อของคุณเอไปพังเนี่ย

ถูกต้องครับตอนแรกอยู่ฝั่งบ้านผม
แต่ว่าเมื่อก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเป็นคลิปที่คุณพ่อไปพังแล้วก็ล้มเนี่ย
เมื่อก่อนเขากั้นรั้วมาถึงฝั่งบ้านคุณบ้านคุณเอเลยอย่างเงี้เหรอ
กั้นใต้ถุนเลยครับกั้นใต้ถุนเหมือนกั้นคนนะครับ

ตรงที่จอดรถอยู่เนี่ยเลยที่จอดรถเข้าไปอีกอย่างเงี้ยเหรอ
เจออีกครับกั้นตรงกั้นตรงใต้ถุนบ้านเลยครับ
แทนที่จะกั้นที่ฝั่งบ้านตัวเองแต่ว่ามามากั้นรั้วบ้านเรา
เพื่อไม่ให้หมาบ้านเขาเนี่ยเดินเข้ามาที่บ้านเราอย่างนี้หรอ
ใช่ครับมากั้นรั้วบ้านผมแทนนะอ่า

เขาก็มามันเป็นรั้วแบบรั้วเป็นเหมือนมุ้งรวด
หมาเขาก็มาทำลายรั้วมุดเข้ามาอีก

ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการไปกั้นรั้วบ้านเขา
ทีนี้ทางบ้านผมก็ยื่นข้อเสนอบอกว่า

แบบล้อได้ไหมเพื่อที่เวลาเวลารถเลี้ยวเข้าเลี้ยวออก
หรือเวลารถจอดเยอะเนี่ย มันจะได้กลับรถได้อะไรได้ เวลา
เวลาไม่มีคนอยู่คุณก็เลื่อนมาเลยกลางบ้านหรือจะเลื่อนไปยันบ้านผมผมก็ไม่ว่า
ขอเป็นแบบล้อเลื่อนที่มันเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้
เขาไม่ทำเขาจะทำแบบยึดติดกับเสาเลย
จนกระทั่งวันที่สร้างรั้วครั้งแรกอะครับ
พ่อผมก็ได้เดินไปบอกกับป้าสะพ้ายผมบอกว่าขยับเข้าไปอีกอีกนิดหนึ่งได้ไหม
เพราะว่าซอยทางหน้าบ้านนะฮะมันแคบมากครับเวลารถเนี่ยจะตีวงเลี้ยวอะครับ
หน้ารถมันยาวใช่ไหมจะได้ต้องตีวงเลี้ยวกว้างๆได้ไม่ต้องไปเบียด อืม
เขาบอกกับเขาบอกกับพ่อผมว่าไงรู้ไหมครับป้าสะพ้ายเนี่ยเขาบอกว่า
ให้พ่อผมไปอยู่เฉยไม่ต้องยุ่งเขาจะทำรั้วมันก็เลยเป็นปัญหาที่ว่าพ่อผมไปพังรั้วอย่างที่เห็นนะ
อ่า พังพังรั้วเสร็จแล้วก็ไปฉี่ต่ออีกรอบนึงใช่ไหม
อันนี้ผมไม่ทราบว่าวันเดียวกันหรือเปล่าครับ
คนละวันค่ะคนละวันนะก่อนหรือหลังฉี่
มีพังรั้วหนึ่งรอบก่อนค่ะแล้วอีกรอบหนึ่งก็พังรั้วและฉี่ค่ะ
อ่าอ่าทีนี้เนี่ยมันก็เกิดอ่าแล้วทีนี้ยังไงต่อแล้ววันนั้นทำไมมันก็ยังไม่จบ
เพราะมันตั้งแต่กรกฎาคมใช่ไหมปีที่แล้ว
แล้วทำไมมันยังต่อเนื่องเลยมาถึงวันนั้นไปกระโดดเตะเขาอะ
ก็มันจะมีมันจะแยกเป็นสองเรื่องก็คือเรื่องรั้ว
ถ้าเป็นในเรื่องที่แบบว่าทำไมถึงต้องโมโหโกรธกันจนอยู่ด้วยกันไม่ได้เนี่ย
มันเป็นเรื่องของการฟ้องร้องเรื่องที่ดินครับครับ
คือที่ดินนี้ที่เมื่อกี้ผมได้ฟังในช่วงเทปแรกแล้ว
เขาบอกว่าปู่โป่งของผมเนี่ยมอบให้กับสามีเขาที่เสียชีวิต
อืม ถูกต้องไหมฮะอ่าการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินตรงเนี้ย
ปู่ผมโอนเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ สามีเขาเสียชีวิตสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
อืมจะโอนให้สามีเขาก่อนได้ยังไงถูกต้องไหมฮะ
ทายาทถูกต้องไหมฮะอ่าซึ่งพ่อผมอะรับไม่ได้กับพฤติกรรมที่เหมือนกับแบบว่า
ทางนั้นป้าผมเป็นสะพ้ายถูกไหมครับ พ่อผมพ่อผมเป็นลูกชายแล้ว
ผู้มีชื่อในกรรมสิทธิ์แต่สิ่งที่เขาพูดบางทีแบบมันไม่ยอมลดลาวาสอกกันเลยตั้งแต่แรก
แต่ในส่วนที่พ่อผมโมโหจนไปทำความรุนแรงเขาก่อน
อันนี้ผมต้องยอมรับว่าผมไม่เห็นด้วยจริง
ครับแต่ว่ามันเริ่มจากการที่ว่าไม่ยอมลดลาวาต่อกันทั้งสองคน
ผมผมพูดถึงพ่อผมด้วยนะครับพ่อผมก็ไม่ยอมฝั่งนู้นก็ไม่ยอม
มันก็เลยกลายเป็นทะเลาะกันยืดเยอะอย่างนี้ครับ ไม่แต่ว่า
แต่ว่ามันก็มันก็เป็นสิทธิ์ของของคุณปู่คุณย่าที่เขาจะเป็นห่วงหลานของ ของลูกเขาไม่ใช่เหรอ
ถ้าเขาจะแบ่งสัดส่วนนี้เอาลูกเขาไม่อยู่แล้วลูกเขาเสียชีวิตไปแล้ว
แต่เขาก็ให้หลานอย่างนี้มันมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณปู่คุณย่าเขาไม่ใช่เหรอ
คุณพ่อไม่เข้าใจหรือว่าคุณพ่อน้อยใจอะไรตรงนี้แบบนี้เหรอ
ไม่ใช่น้อยใจเลยนะครับคือที่ดินตรงนี้เขาไม่ได้แบ่งเป็นสัดส่วนว่าบ้านนี้คนนี้อยู่นะ
บ้านนี้เป็นของคนนี้คือเขาให้เป็นกรรมสิทธิ์รวมสี่สี่เจ้าของนะครับอ่าครับ
เป็นของพี่สาวพ่อผมอีกคนนึงที่ได้รับกรรมสิทธิ์มาหลังจากที่ปู่ผมเสียชีวิต
แต่คุณปู่เนี่ยเขาแบ่งไว้ให้ใช่ไหม
ครับไม่ใช่เลยครับได้มาหลังจากที่ปู่ผมเสียเลย
เขาโอนให้ลูกชายคนที่สามกับโอนให้น้องคนสุดท้อง

พอทีนี้น้องคนสุดท้องเนี่ยก่อนเสียชีวิตเนี่ย
ได้โอนไปให้อ่าพี่สาวพ่อผมซึ่งเป็นลูกคนที่เท่าไหร่นะ

คนที่ห้า ลูกคนที่ห้าอ่าใช่ครับแล้วก็ลุงของผมลูกชายคนที่สามโอนให้ลูกสาว
คนที่ห้าอ่าแล้วพอเสร็จปุ๊บการโอนทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะฮะ
พ่อผมซึ่งเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์รวมไม่ได้รับรู้เรื่องนี้เลยครับ
พ่อผมไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลย น้องสาวคนเล็กกรรมสิทธิ์รวม
กรรมสิทธิ์รวมยังไงในความหมายของคุณเอคุณพ่อถือกรรมสิทธิ์รวมคือยังไงฮะ
ก็คือที่ที่ดินเนี้ยมีมันมีสี่เจ้าของใช่ไหมครับอ่าใช่คือเขาเขาไปโอนกันอะ
เขาไปทำกันเองครับอยู่ดีดีโผล่มาอีกทีคือ

เพราะฉะนั้นก็คือในมุมของฝั่งบ้านคุณเอเนี่ยมองว่า
ตอนที่คุณปู่คุณย่าได้ได้ได้แบ่งไว้ให้โดยกรรมสิทธิ์รวมแต่ไม่ได้แบ่งเป๊ะเป๊ะอ่า
เป็นโฉนดว่าของใครของใครตรงไหนเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยมีคนที่สามคนที่สี่คนที่หกคนที่เจ็ดถูกต้องป่
คนที่สามที่ หกเจ็ดถูกต้องครับ ที่แบ่งเอาไว้ให้ อ่าแล้ว
แล้วพอคุณปู่คุณย่าท่านเสียไปไม่อยู่แล้วเนี่ยไม่รู้ยังไงวันดีคืนดีเนี่ย
คนที่สามกับคนที่เจ็ดเนี่ย ยกที่ให้กับคนที่
ใช่ครับ
ทีนี้แทนที่ร้อยเปอร์เซ็นต์คนละถ้าแบ่งเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยคนละยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย
กลายเป็นว่าปัจจุบันลูกคนที่ห้าเนี่ยได้ไปสองกรรมสิทธิ์คือห้า
ถูกต้องครับ
คุณพ่อก็เลยเครียดว่ามันเกิดอย่างนี้ขึ้นได้ยังไงอย่างนี้เหรอ
ครับแล้วก็ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่ามันอยู่ต้องนานนะครับจนกรรมสิทธิ์โอนไปอยู่กับพี่สาวพ่อผมลูกคนที่ห้าเนี่ย

เข้ากระบวนการฟ้องร้องเลยซึ่งซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับเขาบอกว่าให้ไปเขาพิมพ์เป็นแชทเฟสมาหาพี่สาวผม
คุณลุงของผมอีกคนนึงบอกว่าให้วันนี้เวลานี้ไปที่สำนักงานที่ดินเพื่อแบ่งเลย

คุณเอเดี๋ยวผมขอพักครู่เดียวคุณเอคุณเออย่าเพิ่งไปไหนนะผมขอพักครู่เดียว
ว่าเดี๋ยวจะให้คุณบีอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเดี๋ยวผมขอฟังต่ออีกนิดเดียวว่าแล้ว
ปัจจุบันเนี่ย จะเอายังไงกันต่อที่ว่าอยู่ในชั้นศาลเนี่ยที่กำลังเจรจากลายเกลี่ยอะไรกันเนี่ยทางฝั่งของคุณเอ ใช่ครับ
คุณพ่อคุณเอเนี่ยอยากได้แบบไหนยังไงเพราะว่าทางฝั่งอีกฝั่งนึงเนี่ยเขาบอก
เขาก็มีในใจของเขาอยู่แล้วว่าเขาอยากได้แบบไหนยังไง อ่าอันนี้แยกกับเรื่องการข่มขู่คุกคามกันนะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับพักกันครู่เดียวนะ ท่านผู้ชมครับพักครู่เดียวฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิแม่โดยเวลาที่เหลืออย่างจำกัดเดี๋ยวผมจะพยายามสรุปนะฮะคุณเอคุณเอยังอยู่ถือสายรอแป๊บนะคุณเอนะ
ครับผม อ่าแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนะเอาทางฝั่งนี้ก่อนคุณตุ๊กกับลูกสาวสองคน
เอาเรื่องที่บ้านก่อนเอาเรื่องทางบ้านก่อนคมคู่คุกคามอะไรต่างเนี่ยเดี๋ยวเรื่องที่ดินอีกทีนึง
มีมีตรงไหนที่จะเมื่อกี้เห็นคุณตุ๊กบอกอยากพูดตรงไหนนะ เรื่องกั้นรั้วใช่ไหม ใช่เรื่องกั้นรั้วคือว่าตอน ที่ว่ากั้นครั้ง
แรกสุดแล้วกั้นไปถึงตัวบ้านเขา ตัวบ้านเขาช่วงนั้นน่ะ ที่บ้านที่แบบคนที่ที่เท่าไหร่นะ คนที่
มีเรื่องกันเนี่ยเขาไม่ได้อยู่แบบประจำเขาก็อยู่โพธารามเขาก็ไปไปมามาแล้วทีนี้บ้านหลังนั้นตอนที่พ่อแม่ตาย
หมดเนี่ยนี่อยู่คนเดียวสองหลังเลยก็ ก็เลี้ยงหมา เราอยู่คนเดียว ก็เลี้ยงหมาหลายตัว ทั้งพื้นที่เนี่ยเราอยู่ของเราคนเดียว เราก็เลยเลี้ยงหมาหลายตัว ชาวบ้าน
ติดคลองค่ะกั้นติดคลองแล้วมันมืดอะไรอย่างนี้เราก็กั้นกั้นไปตอนเขามาอยู่เราก็ย้ายเขาย้ายออกมาอีกส่วนหนึ่ง ถ้า พอเขากลับมาเราก็
ย้ายมาอยู่ถาวรนะคะ ใช่ มากั้นรั้วไอ้ตรงที่เขาทำแล้วที่เขาบอกว่าตอนกั้นรั้วน่ะพ่อเขามาว่านี่ก็บอกว่าลูกสาวน่ะขับรถเข้าได้เขาก็ต้องเข้าได้อะไรอย่างนี้ไม่ได้พูดอย่างที่เขาพูดเลยที่ว่านั่นนะคะ แล้วก็มากั้นรั้ว แล้วก็เลยเป็นเรื่อง
อ่าทีนี้ มีเรื่องอะไรอะ ค่ะ แล้วก็จะขอชี้แจงเรื่องที่เขาบอกว่าเขา ห้ามพ่อเขาอะค่ะ ก็คือในวันที่เกิดเรื่องครั้งแรกวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมค่ะหนูเป็นผู้เสียหายที่อยู่ในเหตุการณ์ซึ่งเขาตัวลูกชายเนี่ยค่ะเป็นคนเริ่มถีบรั้วคนแรกแล้วก็ มีการพูดข่มขู่ ด่าทอมีคลิปนะคะใเขาห้าม กันตลอด อืม อืม ด่าทอ หมายถึงคุณเอที่คุยกับพี่อยู่เนี่ยเหรอ ใช่ค่ะ ช่ ค่ะที่เขาบอกว่าเขาห้ามพ่อเขาเขาเป็นผู้

ยุ่งกันนะคะ โดยที่แบบแม่ เป็นเป็นไปได้ไหมคือพี่น้องกันจะไม่ยุ่งกันแบบไหนคือยังไง คือเหมือนต่างคนต่างอยู่แค่แบบใช้พื้นที่บ้านเดียวกันก็ได้แต่ว่าต่างคนต่างอยู่ ไม่ต้องมา ข่มขู่ แม่ เราอะค่ะ ถ้า ถ้าเป็น ไปได้อะค่ะอยากกั้นแต่ตอนนี้คือเรื่องมันอยู่ในชั้นศาลเรายังไม่สามารถทำอะไรกับที่ดิน เพราะบ้านเขาอยู่คนละหลังอยู่ แล้วกั้นกำแพงอะไรไหมขึ้น กำแพง ขึ้น
ตรงนี้ได้แต่ถ้าจริงๆเราอยากกั้นนะคะ คือที่ดินมันยังไม่ได้แบ่งเป็นสัดส่วนโฉนดชัดเจนมันเป็นแค่กรรมสิทธิ์โดยรวม สัดส่วนคนละเท่าไหร่กว้างๆ ถ้าเกิดเสร็จเรียบร้อยเราก็อยากกั้นกำแพง ถ้ามันอยู่อย่างอยู่อย่างสงบแบบต่างคนต่างอยู่ไม่ได้ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็อยากกั้นกำแพง แต่เราจะอยู่ที่นี่เราไม่ขายแน่นอน อืมอะผมขอต่อ ใช่ค่ะ ค่ะ
ตรงคุณเอนิดนึงทนายเกิดผลผมขอเวลาแป๊บเดียวนะฮะ คุณเอ ยังอยู่นะครับ
คุณเอเอาเอาตรงนี้ก่อนผมเป็นประเด็นนิดนึงกันแล้วกันจะได้คุยกันหน่อย
น้องเขาบอกเอาความจริงวันที่ไปพังรั้วเนี่ยคุณเอไปพังคนแรกพังก่อนพ่อด้วยซ้ำจริงหรือเปล่าฮะ
ถ้าใช้คำว่าพังมันก็ยังไม่ขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกิด
ถีบใช่ไหมถีบถีบ ผมไปผมผมไปถีบสองครั้งแล้วผมก็ตะโกนจริงแต่วันนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่ว่าคำฟ้องเพิ่งมาถึงบ้านใหม่ใหม่
คือทางบ้านผมเนี่ยก็รับไม่ได้เพราะว่าไม่มีการคุยกันก่อนไม่มีการมาเจรจาไม่มีการมาหาตรงกลางกันว่าใครถอยกันได้คนละก้าวไหม
แต่เริ่มต้นด้วยการส่งส่งมาเลยว่าให้ไปที่ดินวันนี้ให้ทนายส่งมาเลยว่าถ้าไม่ทำตามจะฟ้องนะ
วันนั้นวันนั้นผมเห็นคำฟ้องว่าพ่อผมถูกพี่สะพ้ายถูกพี่สาวตัวเองฟ้องผมยอมรับผมโมโหจริงพร้อมพ่อ
แต่ผมก็ไปถีบรั้วสองครั้งตำรวจก็มาไกลเกลี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องที่ดินพี่ คุณเอเดี๋ยวที่ดินพี่จะถามอีกทีนึงนะพอดีเวลาพี่เหลือเหลือน้อยคุณเอ ไอ้เรื่อง
เรื่องการเรื่องการเนี่ยถีบรั้วการทำร้ายการกระทบกระทั่งอะไรกันตรงนี้ก่อน
อยากจะขอโทษอีกฝั่งหนึ่งเขาบ้างไหมหรือว่ายังไงหรือว่า
ถ้าเขารับอะไรส่วนที่ผมผิดที่พ่อผมผิดนะครับผมก็ยอมขอโทษทุกอย่าง
แต่ในส่วนที่เขาผิดนะครับผมผมก็อยากให้เขาได้รับรู้บ้างในส่วนที่เขาผิดครับ
ยังไงยังไง เขาผิดอะไร เขาไม่รู้เลยว่าเขาผิดอะไรครับ เรื่องบ้านนะครับ ก็ที่ว่ามา
ฟ้องที่ว่ามาฟ้องเนี่ย บ้านครับบ้าน อ่าอันนี้เรื่องอัน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะถามอ่าเดี๋ยวพี่จะถามเรื่องเอ๊ะเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่จะถามเรื่องบ้านเรื่องที่ดินอันนี้เพราะว่าแต่ว่าไอ้เรื่องที่ว่า เรื่องบ้านเรื่องที่ดิน
เดี๋ยวพี่จะถามแต่ทีเนี้ยเอาเรื่องตรงนี้ก่อนจากนี้ไปเนี่ย
สัญญากับเขาได้ไหมหรือว่าเรามั่นใจไหมว่าพ่อเราจะไม่ไปข่มขู่คุกคามกับเขาอีกอะไรอีก
ได้ครับเดี๋ยวผมรับประกันให้เลยครับแต่ว่ารั้วเนี่ยจะต้องไม่สร้างแบบเดิมนะฮะ
เพราะว่าบ้านยังไม่มีการแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนผมอยากให้สร้างเป็นล้อได้ไหมครับ
เพื่อที่จะได้ขยับเข้าขยับออกได้
อ่าโอเคแป๊บนะ สร้างเป็นล้อได้ไหม คุยผ่านพี่นี่แหละไม่ต้องคุยกับเอ
รั้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้สร้าง แล้วถ้าจะสร้างสร้างเป็นล้อเลื่อนได้ไหม
เรื่องจบแล้วก็คือจะกั้นกั้นเลย แต่ตอนนี้กั้นกงสุนัขเอาไว้
กรงสุนัขมันอยู่ในกรงหน้าบ้าน แต่รั้วตั้งแต่ถูกถีบอะไรไปก็ไม่ได้สร้างใหม่
และขณะนี้จะไม่สร้างจนกว่าเรื่องจะเสร็จ อ่าคุณเอเรื่องล้อเลื่อนตัดทิ้งไปเลย ใช่ค่ะ
เขาจะไม่สร้างอะไรทั้งสิ้นจนกว่าจะไปตกลงกันในศาลเสร็จเรื่องที่ดิน

แล้วก็สัญญานะว่าคุณพ่อจะไม่ไปก่อเหตุไม่ไปอะไรกับทางเขาอีก
คงจะไม่แล้วครับโดนไปเยอะเลยครับ
ทีนี้เรื่องที่ดินคุณเอ เข้าใจว่าตอนนี้อยู่ในชั้นศาลกันกำลังเจรจากลายเกลี่ยกันอยู่
แต่ในมุมของเราเราอยากให้จบยังไง
ในมุมของผมใจจริงที่พ่อผมเป็นอย่างนี้เพราะว่าพ่อผมเขาแค่อยากจะรักษาบ้านไม้ไว้ที่ว่าเขาอยู่กับปู่กับย่ามาตั้งแต่เด็กนะครับ

ก็เลยยื่นข้อเสนอขอซื้อแค่ในส่วนที่เป็นบ้านไม้อะครับ
ซึ่งเขาไม่ขายซึ่งตรงนี้ผมเคารพสิทธิ์ของเขาเพราะมันเป็นสิทธิ์ของเขาก็เลยอยู่ในขั้นตอนของกระบวนการ
แต่มันก็เลยเป็นเป็นมูลเหตุที่ทำให้พ่อผมโมโหเพราะว่ามันเป็นบ้านของพ่อตัวเองจะมานั่งฟ้องกันทำไมทำไมไม่มานั่งเจรจากัน
คือในมุมของ คือในมุมของคุณพ่อของคุณเอเนี่ยก็คือไม่ว่าจะแบ่งมาสัดส่วนยี่สิบห้า
หรือว่าจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยอยากให้กินสัดส่วนนี้อยู่ในส่วนของบ้านไม้ด้วยอย่างนี้หรือเปล่า
หรือว่ายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วอยากได้สัดส่วนที่ดินบวกเพิ่มของบ้านไม้
ใช่ครับในส่วนบวกเพิ่มเนี่ยผมก็ยินดีที่จะ ซื้อซื้อในส่วนต่างที่ว่าที่ว่าพวกผมอยากได้
เพราะว่าในส่วนที่พ่อผมอยู่ครับมันเป็นส่วนโค้งของบ้านไม้มาตั้งแต่แรก
มันเป็นส่วนของครัวของห้องน้ำอยู่กับบ้านน้ำตั้งแต่แรกเลย
แล้วถ้าเกิดมีบ้านไม้ด้วยแต่ว่า ถ้ามีบ้านไม้ด้วยแล้วได้แค่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยโอเคหรือเปล่า
หรือว่าหรือว่าเราอยากได้ยี่สิบ อ๋อน่าจะใหญ่กว่า อ๋อคือ บ้านไม้มันน่าจะใหญ่กว่าครับ
คือแบ่งยังไงก็ได้ในส่วนของคุณพ่อเนี่ยอยากได้บ้านไม้ด้วย ครับ อ่า
เอาละเอาละยังไง ฟังกันตรงนี้ก่อนนะพี่พี่เข้าใจแล้วเรื่องราว อีกฝั่งหนึ่งเขาก็คงฟังแล้ว
ได้ครับ อ่ามีอะไรอยากฝากบอกเผื่อจะสื่อไปถึงอีกฝั่งหนึ่งหน่อยไหม ก็
เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดของพ่อผมที่เขาทำผิดจริงหรือตัวผมอะ
ผมก็ยอมรับว่าผมก็เคยพูดไม่ดีกับป้าสะพ้ายผมจริง

อะไรต่างนะที่ผมทำไม่ดีผมขอโทษ
แต่ในส่วนที่เขารู้สึกว่าเขามีความผิดบ้างกับพ่อผม

ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ อ่าสั้นนะครับฝั่งนี้ ครับ
ถ้าเขาขอโทษมาเราพร้อมรับคำขอโทษไหม
ว่าทางคดีเรายังยืนยันเหมือนเดิม ทางคดีเรายืนยันค่ะเพราะตอนนี้เรารู้สึกว่า
ความรุนแรงมันไม่ควรได้รับการเพิกเฉยจากสังคมและกฎหมายค่ะ
แล้วคนในครอบครัวไม่ควรชินชากับการใช้ความรุนแรงที่เขากระทำ
พอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วทางคดีเรายังยืนยันว่าเรายังขอดำเนินคดีเหมือนเดิม
ยังไงก็เดี๋ยวให้ตำรวจเขาดูความคืบหน้าให้นะครับ
นายเกิดผลเรื่องที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วกระบวนการมันต้องเป็นยังไงฮะ
ถ้าฟังจากทั้งสองฝ่าย ตอนนี้มันเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมกันมันมันไม่ได้แบ่งแยกเป็นสัดเป็นส่วน
คือมันเป็นเป็นสรรพส่วนตามความเข้าใจแต่กรรมสิทธิ์โดยแท้จริงทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันหมด
เพราะฉะนั้นเมื่อมันตกลงกันไม่ได้สุดท้ายต้องให้ศาลเป็นคนตัดสินอยู่ดีครับ
มันก็ต้องไปจบที่ศาล ใช่ครับ ก็ต้องรอกระบวนการไกล่เกลี่ย
เพราะว่ากระบวนการของศาลมันจะมีวิธีการอยู่คือถ้าแบ่งกันไม่ได้
เขาจะขายทั้งแปลงเพื่อแบ่งแยกกันเป็นเงินมาเลย เอาอย่างนั้นเลยนะ
คือที่ว่าคุณเอบอกคุณพ่อบอกแบ่งเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะ
แต่ว่าอยากได้สัดส่วนในส่วนของบ้านไม้ด้วยบ้านกงบ้านย่าตั้งแต่ ตั้งแต่อดีต

ตกลงกันไม่ได้ก็ต้องขาย ขายแล้วแบ่งเป็นเงินเอา
เอาละครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่มาพูดคุยกันแล้วก็ คงได้ฟังทุกฝ่ายแล้วเนาะ
มีอะไรอยากพูดอะไรเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยไหมหรือว่า ฟังเขาแล้วนะ
ค่ะเท่าที่ฟังค่ะอยากให้เขาหยุดตามที่เขาบอกนะคะ
เพราะว่าในโซเชียลเราก็มีเห็นอยู่นะคะว่าหลังจากที่เราโพสต์คลิปอะ
เขามีการด่าทอเรายังไง อะ ขอบคุณนะฮะขอบคุณนะฮะ
ขอให้เรื่องจบลงด้วยดีนะครับขอบคุณนะครับ ทนายเกิดผลขอบคุณฮะ
คุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งนะครับ
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง